ดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันหน่อยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ภาคการเมืองต่าง
เขาก็เดินหน้ารับสมัครสมาชิกพักกันที่เห็นเข้าไปตามที่ต่างจุดต่างเนี่ยคือไม่ได้ไปหาเสียงนะ
ไม่ใช่เลยเขาไปหาสมาชิก รับสมัครสมาชิกพรรคนะฮะอ่า
ส่วนคนที่จะลงสอสอเขาก็ต้องรีบสมัครเป็นสมาชิกของเขา เดี๋ยวเงื่อนไขระยะเวลาไม่ทัน ค่ะ
นี่เป็นภาพที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ
เพื่อไปรับสมัครสมาชิกพรรคไปเปิดศูนย์ประสานงานพรรคโดยคุณหญิงสุ
ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งโดยเฉพาะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐคุณหญิงสุดารัตน์มองว่าเป็นการตัดสินใจของแต่ละคน พรรคเพื่อไทยเคยเจอปัญหาแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง และก็สามารถผ่านปัญหาลักษณะแบบนี้ไปได้ทุกครั้ง
มันตลาดกำลังจะวายนะคะ

ย้ายค่ายย้ายพักกันได้
ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจทุกคน
ใคร อยากจะไป

ไม่เป็นไรเลยค่ะเราก็มีคนแทนได้หมด

จริงแล้วพักเพื่อไทยก็มีคนมาจ่อ
ขอลงพื้นที่ไม่พออยู่แล้ว

เทือกสุบันผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย

ประชาชนก็ให้การต้อนรับคึกคักทีเดียวเนี่ย
คนมารอเป่านกหวีดกันเต็มเลยนะคะ

พอเจอนายสุเทพปุ๊บโผล่เข้ากอดเลยค่ะ

อันนี้มาเป่าต้อนรับนะ ไม่ได้ เป่าต้อนรับไม่ได้เป่าไล่ค่ะ

ข้อประชาชนอยากได้ใครเป็นนายรัฐมนตรีคนต่อไปนะฮะ

ครั้งนี้เป็นการสำรวจความคิดเห็นเป็นครั้งที่ห้า
ปรากฏว่าร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก อยากให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แกนนำพรรคเพื่อไทยเป็นนายกนายกรัฐมนตรี
เป็นครั้งแรกที่ชื่อของคุณหญิงสุดารัฐได้รับความนิยมขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
ปกติอยู่ลำดับสอง สองสามอะไรอย่างนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอยู่อันดับสองร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า ก็ไม่ห่างกันมาก
ส่วนเรื่องความเชื่อมั่นนะว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกสอง
ตามที่วางรถแมพกันไว้หรือไม่ประชาชนร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ดหนึ่ง บอกว่าไม่เชื่อมั่น
เพราะเห็นว่าหลายพักยังไม่พร้อมและไม่มีความชัดเจนในหลายเรื่อง
ส่วนร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดหนึ่ง บอกว่าเชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งในวันนั้น
เพราะสถานการณ์ทางการเมืองก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
อันนี้นิดาโพเขาสำรวจล่าสุดออกมานะฮะ